เริ่มที่วอเล็กบอลหญิงเมื่อวานนี้นะครับ
ทีมชาติไทยก็แพ้ให้กับตุรกีไปศูนย์ต่อ

แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกล
ก็ไปส่งกำลังใจเชียร์ทีมวอเล็กบอลสาวไทยด้วยนะครับ
สัปดาห์ที่สามก็เป็นนัดที่สองนะครับ
ทีมไทยอันดับสิบสี่ของโลก
ลงสนามพบกับตุรกีอันดับหกของโลกนะครับ
แต่ที่เรียกเสียงฮือฮา

นายพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกร
แล้วก็คาดิเดตนายกรัฐมนตรีครับ

แล้วก็ให้กำลังใจทีมวอเตอร์บอลสาวไทย

เกมนี้ตุรกีเนี่ยใช้เกมเสิร์ฟที่ดีกว่านะครับ

รวมถึงการบล็อกที่อย่างยอดเยี่ยมนะครับ
ทำให้ไทยเองก็แพ้ไปศูนย์ต่อสามเซตนะครับ
ต่อ ยี่สิบห้า สิบห้าต่อ ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบต่อ ยี่สิบห้า นะครับ
ทัดดาวทำแต้มสูงสุดเก้าแต้มครับ
ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวเกมนัดต่อไป

ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ

ก็ยอมรับว่าตุรกีมาอย่างแข็งแกร่งนะครับ
การเสิร์ฟที่ตัดเกมของไทย
การบล็อกการตีที่รุนแรงหนักหน่วง
ด่วนก็บอกว่ามีการรวมตัวกันน้อยนะครับ
หลังซีเกมเนี่ยเพียงแค่สองสัปดาห์ก็ไปแข่งเลยนะครับ
ทำให้อาจจะมีข้อที่ต้องปรับปรุงนะครับ

ขณะที่อัชรพรคงยศก็บอกว่า
เกมนี้ไทยเล่นได้ดีมากขึ้นกว่าทุกแมทที่ผ่านมา
มีบางช่วงที่เร่งตัวเองไปนะครับ

แม้ว่าผลการแข่งขันจะไม่เป็นฝ่ายชนะนะครับ
ขณะที่ชัชชุออนครับก็เผยว่าไม่กดดัน
แม้ว่าไทยยังไม่สามารถจะชนะเก็บเซตได้นะครับ

เราเองเนี่ยก็อาจจะมีการเตรียมตัวที่มากกว่านะครับ
ปีนี้ตุรกีก็ถือว่าพวกเขาก็ไม่ประมาทไทยอีกเลยนะครับ
วันนี้ก็เราก็ยังทำตามเป้าหมายที่เราวางไว้ไม่ได้ค่ะ
แต่ในรูปแบบเกมของเราเองก็มีบางช่วงที่เราทำได้ค่อนข้างดีค่ะ
แล้วก็ยังมีบางช่วงที่เราเองก็เร่งตัวเองไปค่ะก็ก็

ถึงจะแบบยังไม่ได้ชัยชนะ
แต่ก็หนูเชื่อว่าเรายังแบบค่อยดีขึ้นในทุกวันค่ะ
หนูมองว่านัดที่แล้วค่ะ
เรามีเวลาซ้อมด้วยกันค่อนข้างเยอะค่ะ
แล้วก็นัดนี้ค่ะเราเพิ่งจะมารวมตัวกันได้ประมาณ
ถ้ารวมแมทนี้ก็น่าจะประมาณไม่ถึงสองเดือนดีค่ะ
แล้วก็บวกกับเขาเองก็มีการแก้เกมที่ดีอยู่แล้วด้วยค่ะ
ไม่นะคะก็ไม่ได้กดดันแค่
แค่รู้สึกว่าเหมือนแบบเราก็ต้องเล่นแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป
แล้วก็โฟกัสตัวเองโฟกัสทีมแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยค่ะ
ก็ต่างนะคะเพราะว่าอย่างปีที่แล้วเขาอาจจะประมาทเราด้วย
แล้วเหมือนแบบเขาก็อาจจะแบบช้าหน่อยแต่
แต่มาวันนี้เขาอาจจะเปลี่ยนโค้ชหรือว่าอะไรต่าง
แล้วทีนี้เขาก็ทำการบ้านของเรามาดี
แล้วก็มันก็เลยทำให้เราเล่นยากในวันนี้ค่ะ
ไฮไลท์เมื่อวานนี้นะครับนายพิธาเองที่เดินทางมาให้กำลังใจทีมชาติไทยนะครับ
ก็บอกว่าเพราะเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย
นักกีฬาไทยเองก็ต้องมาเชียร์นะครับ
ก็อยากจะมาเชียร์ในอีกสองเกมที่เหลือด้วยนะครับ
ตัวเขาเองได้เรียนรู้จากนักกีฬามากมายนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นความใจสู้พวกเขาไม่เคยเสียขวัญและก็กำลังใจนะครับ

นอกจากนั้นนะครับนายพิธาก็ยังบอกว่า
ถ้าได้เป็นนายกรัฐมนตรีจะพัฒนากีฬาของชาติ
คือเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬากับรัฐสวัสดิการสำหรับนักกีฬาด้วยนะครับ
ขณะที่บรรยากาศด้านนอกนะครับแม้ว่าตุรกีจะเป็นคู่แข่งของเรา
แต่แฟนวอเล็กบอลสาวไทยเองก็เดินทางมาส่งนะครับ
พร้อมกับมอบของฝากทั้งดอกไม้ขนม
ก็พอได้ชิมไปเนี่ยก็มีการอาดปากไปเลยนะครับ
ว่าโซกู้นะครับคงอร่อยแล้วน่าจะติดใจแน่ๆนะครับ